เหตุนี้ตำรวจก็เข้าครับ
เพราะว่าผู้เป็นแม่กลุ้มใจเหลือเกิน
ลูกชายติดยาบ้าอารวาสนะครับ
ดังนั้นแม่แจ้งตำรวจ

แล้วก็ไปจับคนคุ้มครั่งคนนี้นะฮะ
นี่
ตอนไปควบคุมตัวเขาก็ยอมแต่โดยดี

ตอนไปเอาเหล็กง่ามดันเขามีกระตุกนิดนึง

หลังจากนั้นเขาถูกกดนอนกับพื้น
เพื่อจะค้นว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่า

คว่ำบนเปรย์แบบนี้ถูกจับมัดสิครับ

ส่งโรงพยาบาลและบำบัดด้วยนะฮะตำรวจสภ.เมืองระยองเนี่ยฮะก็ควบคุมตัวของผู้ชายคนนี้อายุสามสิบหกปีนะครับบ้านที่นี่คือซอยเกาะหวาย
ตาขวางคุณใครอยู่ใกล้ไม่ได้เลยจะทำร้ายเขาไปหมดเลยนะฮะสร้างความหวาดกลัวให้คนในชุมชนผู้เป็นแม่นะครับท่านอายุมากแล้วนะคุณนะพยายามเกลี้ยกล่อม

แล้วก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มาเพื่อจะควบคุมตัว
ก็ใช้เหล็กง่ามในการล็อกตัวไว้ได้
นี่ผู้เป็นแม่คุณน้ำตาตกฮะ

แม่บอกว่าลูกชายป่วยทางจิตหลังจากเสพยามานาน
โอ้โหคุณเสพตั้งแต่อายุสิบกว่านะ
แม่บอกแบบนี้เสพมาเป็นสิบปีแล้ว

เพราะมักจะอารวาสด่าคนในบ้านเป็นประจำ
คือถ้าลูกหลุดออกจากบ้านได้นะคุณ

และใครล่ะรับกรรมแม่นี่แหละ
ฟังลูกด่าทุกวันทุกวันและพฤติกรรมลูกก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครั้งนี้แม่บอกไม่ไหวนะฮะ
พร้อมแม่ก็บอกด้วยนะครับว่าในฐานะคนเป็นแม่นะ

ลูกโดนจับโดนมัดจับคว่ำหน้า
โดนควบคุมตัวคุณว่าแม่จะเป็นไง เออ ใช่
อาจจะดูแข็งแกร่งภายนอกแต่แม่ช้ำใจน้ำตาตกในจริงนะครับ
แต่ก็อยากให้หน่วยงานนำลูกชายไปบำบัดรักษาซะ
และอยากให้มีการปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยเลยแม่บอกแบบนี้
เพื่อไม่ให้มีใครตกเป็นเหยื่อเหมือนกับลูกแม่อีกนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวชายคนนี้ส่งรักษาอาการป่วยทางจิตที่โรงพยาบาลระยองนะครับ
พ่อแม่ครอบครัวจะช้ำใจก็ติดยาตีกันเนี่ยจริงเลยนะคะ